ทุกคนพยายามที่จะใช้วิชาชีพของตัวเอง
แล้วก็ความสามารถอย่างสุดกำลังของตัวเอง

เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
เพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

มีนักศึกษาคนหนึ่งค่ะเขามีความบกพร่องทางร่างกาย คือทั้งแขนและขาเนี่ยใช้การไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น แต่ถึงอย่างนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการวาดภาพนะคะ เขาก็ใช้ปากนี่แหละค่ะในการคาบพู่กัน
แล้วก็วาดภาพในห้องผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เพื่อตั้งใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นี่คือนายพรมพัฒน์โชธศิรดานันท์หรือว่าโซคู
นักศึกษาปีสามคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในจังหวัดเชียงใหม่
น้องโซคูมีความบกพร่องทางร่างกายนะคะ
ใช้แขนขาไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น
แต่น้องก็ใช้ปากในการฆ่าผู้กัน
และวาดภาพลงบนผนังห้องผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลพร้าว
และนายชัตรานนท์ตันติธีรหิรัน
เพื่อนร่วมคณะคอยช่วยเหลือและร่วมทีมวาดภาพในครั้งนี้ค่ะ
โดยภาพที่ว่าน้องใช้เทคนิคของสีอคลิลิก
ลงบนผนังและเพดานห้องผู้ป่วยระยะสุดท้ายสองห้องด้วยกัน
โดยภาพจิตรกรรมในห้องผู้ป่วยนี้จะมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยพระปรมาพิไทยย่อพปรจุด
รวมถึงยังมีภาพที่เล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตคนไทยในอดีต สื่อถึงความพอเพียง และภาพพุทธประวัติ
ส่วนบนเพดานนั้นจะเป็นภาพเทวดานางฟ้าที่มาคอยรับดวงวิญญาณของผู้ป่วยในวาระสุดท้ายค่ะ
นายพรหมพัฒน์หรือว่าน้องโซคูเนี่ยเป็นนักศึกษาทุนพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย
น้องบอกว่าได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ผ่านมาจึงปฏิบัติตนด้วยความดีมาโดยตลอด ขณะที่การเข้ามาเป็นจิตอาสา ก็เพื่อตั้งใจทำความดีถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ค่ะ